ส่วนข่าวของผมเนี่ยถ้าคุณผู้ชมได้ยินเสียงเสียงนี้
ในงานกระถิ่นที่วัดแห่งหนึ่งที่ลพบุรี ขนจะลุกไหมครับ
ประกอบเยอะแยะหลายคนไปหมดเลยนะ
คลิปนี้นะครับมาจากเพจชื่อว่าแม่ทัพลิงสองทับสาม
นำมาแชร์แล้วก็เขียนข้อความว่า
เปรตร้องโหยหวนในงานกระถิ่นภายในวัดเขาสมโพธิหมู่ห้า
ตำบล บัวชุมนะครับที่บ้านเตาขนมจีนอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี
ในคลิปจะเห็นว่าพุทธศาสนิกชนนะครับ
มาร่วมสวดมนต์หลายคนมีอาการแปลก
คือมีลุกขึ้นมาร่ายรำก็มีชูไม้ชูมือก็มีนะครับ
ทีมข่าวไปเลยครับไปที่วัดเขาสมโพธินะครับ
จะไปขอสอบถามเรื่องราวนี้กับท่านเจ้าอาวาสนะครับ
คือพระภาวนาสมณคุณฐานคุโนนะฮะรองเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีครับ
แต่ท่านติดกิจนิมนต์ที่ต่างจังหวัด
พอไปสอบถามกับพระลูกวัดทุกรูปท่านปฏิเสธไม่ขอให้ข้อมูลกับทีมข่าว
แม่ชีท่านหนึ่งฮะท่านยอมคุยกับทีมข่าวแล้วก็เล่าบอกว่า
คลิปนี้เนี่ยเหรอนะครับที่อยู่ในโซเชียลมีเดียไม่ใช่เสียงเปรตนะนักข่าว
แต่เป็นพิธีสวดขอขมากรรมและสวดอัญเชิญเทวดา
โดยพระสงฆ์สิบสองรูปในคืนวันที่หกพฤศจิกายน
ที่ประชาชนผู้ชายผู้หญิงประมาณห้าร้อยคนเนี่ย
มารอทำบุญกระถิ่นในเช้าวันที่เจ็ดพฤศจิกายน
ตั้งใจนั่งสมาธิทำพิธีสำรวจกายวาจาใจของตัวเอง

ชีบอกว่าเสียงที่ได้ยินนะครับเป็นเสียงแห่งการปลดปล่อยวิญญาณ
สิงร่างให้ออกจากตัวคุณแต่ละคนเนี่ยนะ
ใครมีกรรมอะไรเนี่ยมันจะแสดงออกมาในขณะที่พระท่านสวด
บางคนแสดงท่าทางเป็นสัตว์ต่างๆบางคนก็กรีดร้องออกมาครับ
เขาฟอกลมเขาออกตามเขาฟอกลม

ถ้ามีเทศกาลก็สามสี่ห้าร้อยตรงนี้เต็มนะแล้วก็อยู่รอบนอก
เวลาหน้าเทศกาลงานเนาะที่เขาไม่ติดโควิดเนาะจะจะเป็นอย่างนั้นเช่นนั้น
คล้ายสวดพานยักษ์คล้ายไหว้ครู
ใครมีของอะไรก็จะขึ้นเหมือนกันแต่นี่คือเหมือนมีผีมีอะไรอยู่ในตัวก็จะถูกไล่ออกไปนะฮะ